เพราะว่าในวันนี้เองมีผู้ก่อเหตุ
คือชักปืนยิงกลางสถานที่ราชการเลยนะครับ
เนื่องจากแค้นว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาเชื่อว่าไปทำให้ลูกสาวของเขาเสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำ
ไปดูความคืบหน้าของคดีนี้ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันครับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรทุ่งสง
จังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ
วันนี้ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุยิงกันที่สำนักงาน
อายการจังหวัดทุ่งสงตำบลถ้ำใหญ่ในอำเภอทุ่งสงครับ
สถานที่ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าห้องรายงานตัว
ผู้ต้องหาชั้นสองของสำนักงานฝั่งหน้าลิฟต์
ผู้ที่ถูกยิงก็คือนายสาธิตช่วยนาเขตอายุ ยี่สิบหก ปี
พนักงานของบริษัทปูนซีเมนไทยทุ่งสงจำกัด
แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้บันทึกภาพเอาไว้ได้โดยกล้องวงจรปิดครับ
ผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือร้อยตำรวจตรีดำริแพรใหญ่อายุห้าสิบสามปี
ตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรนาบอน
หลังจากก่อเหตุก็เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงด้วยนะครับ
พร้อมทั้งนำอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยก็วางลง
ยืนยันว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนที่ก่อเหตุจริง
สอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าผู้ต้องหาโกรธแค้นนายสาธิตที่เคยเป็นแฟนกับลูกสาว
ก็คือนางสาวพกามาศแพรใหญ่อายุ ยี่สิบสาม ปี
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังวาเลนไทน์เพียงแค่ หนึ่ง วันนะครับ
นางสาวพกามาประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากรถจักรยานยนต์
อาการสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากช่วงที่กลับมาจากงานเลี้ยง
โดยเดินทางกลับมาพร้อมกันกับนายสาธิต
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยไม่เชื่อว่าลูกสาวเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ
ลึกแล้วก็ยังคงปักใจเชื่อว่าน่าจะมีเงื่อนงำ
น่าจะถูกทำร้ายและมีการอำพรางคดีว่าให้เป็นอุบัติเหตุ
ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และมีความเห็นควรสั่งฟ้องนายสาธิต
สั่งฟ้องนายสาธิตในข้อหาหรือฐานความผิดดังกล่าว
และนัดให้นายสาธิตมารายงานตัวที่สำนักงานอัยการในวันนี้

ผู้ต้องหาพอรู้ข่าวก็บุกมายิงอย่างอุกอาจนะครับ
ท่ามกลางประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์จำนวนมาก
จากการสอบสวนตำรวจที่นำตัวคนร้ายเข้าห้องขังทันที

เพราะว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจบนสถานที่ราชการ
ประกอบกับผู้ต้องหาเป็นข้าราชการตำรวจที่ทราบเรื่องกฎหมายเป็นอย่างดี
เบื้องต้นตอนนี้คือแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วกับคนที่ก่อเหตุนะครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ